ปฏิเหตุซ้ำซ้อนด้วยคุณผู้ชมครับเพราะว่าคือข้างหน้าเนี่ยนะ
รถบรรทุกก็ไปเสียหลักชนไอ้ราวข้างทางอยู่ก่อน
เหล็กข้างทางอยู่ก่อนปรากฏว่ารถเทลเลอร์มา

นี่แหละครับคุณผู้ชมถ้าดูไม่ชัดเดี๋ยวผมจะรายงานให้ฟังว่า
เนี่ยครับกวาดกวาดกวาดไปข้างหน้าไม่รู้
จะทำยังไงทางมันลาดด้วยแล้วรถหนักด้วย ค่ะ
เหตุเกิดบนถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพมหานคร
เมื่อคืนยี่สิบเก้าธันวาคมครับ
ช่วงกิโลเมตรที่สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า

ติดติดชะลอตัวชะลอตัวกันอะ

ปากช่องครับปากช่องนครราชศรีมา
กล้องหน้ารถเราจะเห็นนะครับว่ารถชนยับเยินเลย

รถเก๋งสองรถตู้หนึ่งรถบรรทุกพ่วงสอง
ส่วนตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกแป้งมันมาบางส่วนนะตกลงไปอยู่ร่องกลางถนน
มีคนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแปดคนด้วยกัน
เพราะดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์นี้
เมืองต้นทราบข้อมูลจากคนขับรถเทลเลอร์ขนแป้งมันจากโคราชจะไปชนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางลาดใช่ไหม
ข้างหน้ามันมีอุบัติเหตุอยู่อย่างที่ผมนำเรียนไป
รถบรรทุกเสียหลักไปชนราวเหล็กข้างถนน
เจ้าหน้าที่ก็ปิดการจราจรไปหนึ่งช่อง
เพื่อจะให้รถเนี่ยนะฮะคือสามารถมีพื้นที่ในการชะลอตัวด้วย
แล้วก็ให้รถบางส่วนสามารถไปได้ด้วย
แต่ว่ารถเทลเลอร์ขับมาถึงจุดเกิดเหตุเบรกแตก
เบรกแตกครับหยุดรถไม่ได้
แล้วทางลาดลงมาก็กวาดชนไปสิบสองคัน

แม่มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงนะฮะ